พาคุณผู้ชมไปที่พัทยาใต้นะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงสายสายที่ผ่านมานี่เอง
อยู่ดีมีผู้ชายเป็นนักท่องเที่ยวนะคะ

บุกเข้าไปในโรงแรมที่พัทยาใต้
แล้วก็คลุ้มคลั่งอารวาสทำร้ายเจ้าหน้าที่

ไม่เตะกระดองมันเลย ไม่เตะ
เนี่ยตำรวจไปกันเพียบเลย
ตอนตำรวจไปถึงนะก็พบว่านักท่องเที่ยวคนนี้
ขังตัวเองอยู่ในห้องน้ำบนชั้นสองของโรงแรม
โรงแรมนี้อยู่ที่พัทยาใต้
อำเภอบังละมุงจังหวัดชนบุรีนะคะ
พนักงานโรงแรมนักท่องเที่ยวคนอื่นก็ยืนมุงดูอะค่ะ

ผู้ชายคนนี้เอาไม้ตีตำรวจ
แล้วก็เอาเศษของที่แตกปลาใส่ตำรวจ

ตำรวจต้องใช้เหมือนกับเหล็กยาวอะค่ะ
ก็มีอุปกรณ์ที่เขาใช้เวลาควบคุมตัวคนคลุ้มคลั่งแบบนี้นะมาช่วย
แล้วก็รวบตัวเอาไว้แต่คนนี้เขาตัวใหญ่นะคะ
แล้วก็แรงเยอะมากนะคะต้องตัดประตูเข้าไปเพื่อล็อกตัว
ตำรวจไปเป็นสิบนายจับไม่ได้นะ
เพราะว่าผู้ชายคนนี้เขาใช้ไม้ใช้เศษกระจกสู้อะ
คือคลั่งแบบสู้สุดตัว สิบตำรวจโทอาทรวงสิงห์ถูกตีหัวแตกอะค่ะ
โอ้โห ตำรวจอีกสองนายก็เจ็บอะทั้งมือทั้งปากทั้งหน้าเจ็บกันทั่วหน้าเนี่ย
ดูสิแล้วก็ตำรวจพากันถอยออกมาก่อนครับ
วางแผนใหม่เอายังไงดี สักพัก ผู้ก่อเหตุคนนี้
วิ่งออกมาเองค่ะแต่แก้ผ้าออกมาเลยค่ะ
วิ่งแก้ผ้าออกมาเนี่ยอันนี้คือตกลงไป
มีไม้ถือมานะวิ่งแก้ผ้าออกมาหน้าโรงแรมแต่เป็นทางตัน
ก็เลยเอารถเข็นเหล็กเนี่ยตีกระจกแตกจะหนี
แต่อยู่ชั้นสองไง ตกลงมาร่วงลงมานอนแน่นิ่งแบบนี้ค่ะ

เอารถเข็นตีกระจกกะว่าจะวิ่งหนีเพื่อฝ่าทางออกไป

ก้าวปุ๊บตกเลยเพราะมันเป็นชั้นสอง
ตกไปแบบนี้ก็ต้องประถมพยาบาลเบื้องต้นกันก่อน

พนักงานโรงแรมบอกว่าไม่รู้เลยผู้ชายคนนี้เป็นใครมาจากไหนนะคะ
ก่อนเกิดเหตุเขาก็เดินเข้าไปในโรงแรม
เดินเข้าห้องน้ำสักพักหนึ่งร้องเสียงดังอะค่ะ
พอพนักงานโรงแรมไปตรวจสอบ
ผู้ชายคนนี้ก็จะทำร้ายพนักงานของโรงแรมด้วย
ก็เลยแจ้งตำรวจแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกอภิชัยกรอบเพชรผู้กำกับการสพเมืองพัทยาบอกว่า
ผู้ชายคนนี้คนไทยค่ะครับชื่อว่านายสงครามศักดิ์ศรีอายุสี่สิบสองปี
เป็นชาวจังหวัดราชบุรีค่ะตามตัวนี้ก็มีแผลฟกช้ำเต็มตัวไปหมดนะคะ
มีแผลถูกกระจกบาดนะคะตอนนี้ยังอยู่ในความดูแลของแพทย์
สาเหตุยังไม่รู้ว่าทำไปเพื่ออะไรทำไมถึงมาก่อเหตุแบบนี้
เขายังให้การอะไรไม่ได้เลยอะค่ะครับจากการตรวจสอบของคุณหมอนะคะ
มีสารเสพติดในร่างกายค่ะนี่ไม่รู้เมาอะไรมา
เมื่อปีสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด สิบกว่าปีแล้วค่ะแล้วก็ ใช่แล้วก็ไม่รู้อยู่ดีมาคลุ้มคลั่งเสพยาเสพติด โอ้นี่สิบ มีหมายจับอยู่
แล้วก็เนี่ยมาก่อเหตุอลวาดคลั่งแบบเนี้ยค่ะครับ